คุณผู้ชมค่ะเมื่อวันก่อนเนี่ยเราได้ทราบข่าวอยู่
หนึ่งข่าวที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับตกออกตกใจเหมือนกัน
สำหรับกรณีที่นางเอกสาวคนสวยพี่นุ่นวรนุษย์เนี่ยนะคะ

แล้วก็ถูกทางตมกักตัวเอาไว้ในห้องเย็น
ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจค่อนข้างมากเลย

พร้อมกับแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปถึงนางเอกสาวตัวแม่คนนี้ด้วยนะคะ
มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
แต่ก็อดไม่ได้คุณเพราะว่านักข่าวไปเจอกับพี่นุ่น
กลับมาถึงประเทศไทยปุ๊บมาร่วมงานอีเวนต์ปั๊บ
เจอกับสื่อมวลชนก็เลยต้องเข้าไปถาม
ถึงสถานการณ์ในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งทางพี่นุ่นก็บอกว่าเธอไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ว่าเพราะอะไรนะถึงถูกเรียกแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรค่ะ
เพราะว่าหลายประเทศที่เธอไปมาก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยเหมือนกัน
แต่ว่าด้วยความที่เธอบอกว่าก็เธอบริสุทธิ์ใจ
และหลักฐานในการเดินทางก็ชัดเจน
เลยทำให้เธอสามารถท่องเที่ยวตามแพลนที่วางเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ
อาจจะเป็นการสุ่มตรวจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ
เขาก็แบบว่าเชิญเข้าไปในห้องเขาก็ถามอย่างนี้ค่ะว่า
เปลี่ยนนามสกุลเพราะว่าแต่งงานใช่ไหม

ก็ขอตัวกลับขอดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วแล้วก็
เราก็มีตัวกลับเราไม่ได้แบบไปอยู่หรือไปทำอะไรไม่ดี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คือเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่เราโดน
ห้าหกครั้งแล้ว
แต่ว่าที่เกาหลีนี่คือครั้งที่สองค่ะ
คือเป็นหน้าที่ของเขาค่ะอันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้นะคะ

ก็จะบอกไว้สำหรับคนที่โดนอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้มากกว่า
คือบางคนอาจจะก็โชคดีแต่บางคนอาจจะโชคร้ายที่ถูกส่งกลับอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างนะ
ถึงแม้ว่าพี่นุ่นเนี่ยจะเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียง
แต่ว่าเวลาเราจะเดินทางไปต่างประเทศ
เราก็ต้องเตรียมหลักฐานให้พร้อม
เพราะว่าเราจะได้ไปท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจ

เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยกลับมาแล้วแล้วก็ออกอีเวนต์แล้วด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศเนี่ย
เรื่องของเอกสารเรื่องของพาสปอร์ตเนี่ยสำคัญนะคะ
พาสปอร์ตใครที่กำลังจะหมดอายุ

เพราะแต่ละประเทศเขามีกำหนดระยะเวลาไม่เหมือนกันนะคะ